หลังเกิดเหตุคนร้ายสองคนบุกจี้ชิงเงินจากรถขนเงินที่บริเวณพื้นที่
แห่งหนึ่งย่านเพชรเกษมนะครับซึ่งตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาไปได้แล้วหนึ่งคน ล่าสุดผู้ต้องหาอีก
คนหนึ่งถูกตำรวจวิสามันเสียชีวิตนะครับซึ่งแม่ของผู้ต้องหานั้นมองว่าเป็นการทำที่เกินกว่าเหตุของเจ้า
หน้าที่ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงาน
การตามล่าสองวัยรุ่นร่วมกันชิงทรัพย์รถขนเงิน
ที่ห้างย่านเพชรเกษมจบลงอย่างรวดเร็ว

สุดท้ายชุดสืบสวนจับเป็นได้หนึ่งราย
และจับตายอีกหนึ่งราย
สำหรับการจับตายผู้ต้องหารายสุดท้ายของคดีชิงทรัพย์รถขนเงินนั้น
ตำรวจได้เบาะแสจากนายแบงค์หรือนายจิรายุทธสนมิ
ว่านายทักดันัยเหนี่ยวรั้งใจหรือนายกอล์ฟ

กบดานอยู่ย่านบางบอนและย่านทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
รุ่งเช้าของวันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม สองพัน
บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ใจจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระดมทีมนครบาล
จนสุดท้ายนายก๊อฟหนีหัวซุกหัวสุน
เข้าป่ากกภายในซอยทวีวัฒนาหนึ่ง
การเข้าจับกลุ่มจบลงด้วยความตาย
เพราะหนึ่งในทีมงานไล่ล่ายืนยันว่า
นายกอล์ฟได้ชักปืนกระหน่ำยิงใส่ตำรวจ
จนรถปฏิบัติภารกิจถูกกระสุนปืนยิงเข้า
ที่กระจกซ้ายสองรูแต่คมกระสุนไม่ถูกตำรวจนายใด
และสุดท้ายเมื่อผู้ต้องหามีอาวุธปืนอยู่ข้างกาย

เพื่อป้องกันความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ อยู่หน้าถนนนะครับเห็นเลี้ยวเขาเลี้ยวเข้ามาเราก็จะแสดงตัวเขาก็หนีขับรถเข้ามาข้างในแต่ว่าเรามีตำรวจเจ้าหน้าที่บล็อกอยู่ข้างในอีกที่หนึ่งนะครับเขาก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเนี่ยคือพอพอรถเขาล้มแล้วทางตำรวจจะวิ่งเข้าไป
แต่คนในครอบครัวโดยเฉพาะมารดาอย่างนางสาวสุภัตรา
เขาไม่เชื่อว่าลูกชายของเขา

และไม่เชื่อว่าลูกชายมีอาวุธปืนติดตัว

หนึ่งในสมาชิกชิงทรัพย์บอกว่า
ปืนถูกยัดใส่ถุงถ่วงน้ำด้วยก้อนหินในแม่น้ำไปแล้ว
นี่จึงเป็นการกระทำที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
และตำรวจจงใจปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่าง

เพราะช่วงเช้าหลังการวิสามัน
ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูศพนายก๊อฟได้เลย

เพราะอะไรเพราะเขากำลังปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ถ้าไม่ชอบมาพากลทำมันไม่ถูกต้อง

ลูกแม่ไม่มีปืนจะมาสู้ตำรวจได้ไง

เปิดทีวีดูเขาบอกว่า

บอกว่าเอาปืนใส่ถุง
เอาดินเอาหินใส่แล้วโยนน้ำไปแล้ว

ซื้อใช่เหรอปืนอะเอาปืนที่ไหนมา

ผู้เป็นแม่ไม่เคยรู้มาก่อน

ลูกชายคือผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย

ที่ช่วยแบ่งเบาภาระให้ทุกคนในครอบครัว

เขาโมเมหกศูนย์เขาจับผู้ร้ายไม่ได้เขามาป้ายป้ายให้ให้ลูกแม่รวมกัน
ใช่ อยากให้ชี้แจงว่าทำไมกั้นไม่ให้แม่เข้า
ไม่ให้แม่ไปดูศพลูกเพราะอะไร
ลูกแม่อยู่แม่ก็จะให้ลูกแม่มอบตัว
แม่ไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองแม่ต้องการแค่ลูกอย่างเดียว
แม้คดีนี้จะจบลงด้วยความสูญเสีย

ไม่ใช่เพียงแค่การรับศพของนายกอล์ฟ
มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
เนื่องจากว่าตำรวจยังคงต้องไขปริศนาต่อไป
ว่าทรัพย์สินต่างอย่างบ้านนั้น
ผู้เป็นแม่หามาด้วยน้ำแรง

และการเก็บหอมรอมริบนานกว่า ยี่สิบ ปี
ตามคำกล่าวอ้างของผู้เป็นแม่หรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน